คืบหน้ากรณีนี้ต้องใช้ว่าความคืบหน้า
แล้วหลายคนติดตามโดยเฉพาะชาวบ้านแถวปากพระชนบุรี

เพราะชาวบ้านเขากลัวเหลือเกินนะ
จุดที่ชาวบ้านไปพบเจองูเขาบอกว่า

แต่งูเนี่ยมันชูคอขึ้นมาแบบนี้

แล้วเขาบอกว่าถ้าให้กะจากจุดที่มันสูงขึ้นมา
แสดงว่าสิ่งที่เหลืออยู่ด้านหลังมันเป็นเมตรอะ
หลายเมตร สรุป มันตัวยาวมาก
ความขึ้นหน้าเป็นแบบนี้เจ้าหน้าที่จับได้แล้วค่ะ

มองหลังด้วย เฮ้ยหัน ไปไปไปไปไปไปไปไป ไปเลย
มาเลย ตีวงรอบ ตีวงรอบตีวงรอบ ให้มันจับหางให้หน่อย หางจับหางคัดรอบคัดรอบไว้ พี่ไวไว

ถอยห่าง

ก่อนปล่อยมันก่อน ปล่อยปล่อยตีสระก่อน รถ กันรถเลยกันรถด้วย ไปเลยรถไปเลยรถไปเลย

แล้วพยายามจะฉกให้นับจากจุดนี้นะ

ใช่ดูมันยกคอชูคอสิคุณ
โอ้โหพี่เจ้าหน้าที่เฮ้ยต้องระวังหน่อยนะ

เจ้าตัวนี้เจ้าหน้าที่ตามล่ากันมาหลายวันแล้ว

ถ่ายได้แต่หัวที่มันโผล่ออกมาชูคอเป็นเมตรน่ะ เออ ใช่ค่ะ เอาแล้วสรุปแล้วความยาวของเขานะบอก ก่อนนะสี่เมตรค่ะ ครับ โอ้โหชาวบ้านโล่งใจ
ตอนนี้จับได้แล้วนะฮะ ยาวมากจริงๆนะคะอ้าวทีนี้นี่คือปฏิบัติการของทีมอสรพิษ
คือเย็นเมื่อวานนี้ทีมอสรพิษเขาได้รับแจ้งอีกครั้ง
ครับชาวบ้านแจ้งมาเลยมันมาอีกแล้ว

ก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะแล้วก็เจอมันจริง
อยู่ในพงหญ้าริมถนนข้างอ่างเก็บน้ำ
ต้องดึงหางออกมาก่อนค่ะพอดึงออกมาเรื่อยตะลึงค่ะ
ดูสิยาวมากแถมยังแผ่แม่เบี้ยสู้เจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่ทุกคนใช้ความระมัดระวังสุดท้ายจับได้ชาวบ้านโล่งใจค่ะ
จากนั้นนำเจ้าจงอางมาที่สถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำบางพระ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีให้ทีมสัตวแพทย์ตรวจร่างกายของเขาหน่อย
พบว่าเป็นเพศเมียนะคะความยาวสี่เมตรสภาพร่างกายเนี่ยอืม
มีบาดแผลตามลำตัวคาดว่า มันบาดเจ็บมันมันอ่อนแออยู่
ใช่ใช่คาดว่าน่าจะถูกไม้เกี่ยวนะคะ
นายนิรุธชมงามประธานโครงการอสรพิษวิทยาบอกว่า
จริงแล้วงูจงอางตัวนี้ไม่ก้าวร้าวเท่าที่ควร
ไม่เคยพบงูจงอางเพศเมียที่มีน้ำหนักและความยาวมากขนาดนี้
ส่วนประเด็นดราม่าชาวบ้านเนี่ยบางส่วนเห็นต่างก็คือ
ไม่อยากให้ไปจับเขาเพราะตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์เขาอยู่แล้ว
เป็นป่าก็คือเขาสามารถอยู่ได้
เขาบอกว่าเป็นเขตอนุรักษ์อยู่แล้วก็ต้องปล่อยเขาไปสิ
จะไปจับเขาแล้วไปทิ้งไว้ไหนยังไง
มันเป็นเรื่องธรรมชาติชาวบ้านบอกแบบนี้
เรื่องประเด็นนี้นะคะประธานโครงการอสรพิษวิทยาชี้แจง
บอกว่าก่อนลงพื้นที่จับงูมีชาวบ้านและหน่วยงานในพื้นที่ร้องขอมา
และการเข้าไปจับงูหวังให้ชาวบ้านใช้เส้นทางนี้อย่างปลอดภัย
งอางตัวนี้กำลังอยู่ในความดูแลของทีมสัตวแพทย์ค่ะ
เพื่อตรวจเช็คสุขภาพและอาการต่าง
หลังจากนั้นจะนำไปปล่อยคือเอาไปปล่อยเหมือนกันนะ
แต่ไปปล่อยในพื้นที่ที่เหมาะสมต่อไปค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ชี้แจงมาแหละว่าเรื่องนี้มีชาวบ้านเขาร้องเรียนมา
คือบางคนเขาก็กลัวกลัวจะเกิดอันตราย
เส้นนี้มีคนเดินไปเดินมาวิ่งออกกำลังกายกันพลุกพลาดเหมือนกันนะครับ
ถ้ามันเป็นพื้นที่อนุรักษ์พื้นที่ป่าของเขาจริงเนี่ย
ถ้ามันไม่อันตรายต่อคนก็จะปล่อยเขาอยู่แบบนั้น
แต่คราวนี้โอ้โหที่ชาวบ้านเขาถ่ายได้จะเห็นนะคุณมันชูคอออกมาแบบนี้
และชาวบ้านเขาก็ทำป้ายเองนะทำป้ายเขียนง่ายเลย

มันต้องระวังค่ะมันถึงชีวิตนะคะ
สุดท้ายนะฮะจับได้แล้วนะครับ